อะล่าสุดเลยหลายคนฮือฮา ก็คือถามตรงๆเป็นแฟนไหม
เป้ก็บอกว่าเป็นแฟนเงี้ยเหรอ เขิ น เป็นแฟนครับ ไม่ได้ ปิดไม่ได้
ปิดเลยนะฮะตั้งแต่นานแล้วแต่ว่าผมไม่ได้หลบอะไรเลยแต่แค่ไม่โพสต์
ไม่แชร์เพราะว่าไม่อยากให้มัน มันต้องต้องมาเจอเรื่องแบบ เรื่องที่มันจะต้อง
เรื่องดราม่าชีวิตอะ เหนื่อยกับดราม่า แล้ว อืมใช่ใช่ใช่ ซึ่งซึ่ง ซึ่งการไป
เฮ้ยแต่เป้ง โทษนะคือว่าด้วยความที่เรา คนอาจจะยังละสายงานเนาะ ง่าย

มันมันมันไปโวโคจรมายังไงอะแอบงงอยู่นิดนึง ก็ผมก็ไปจีบเขา

กันที่งานนะครับ เป้ ครับ

ก็ดูเป็นคนดีก็ชอบก็เลยไปจีบเขาฮะ

เขินทำไมวะ เขินแทน เขิน แทน ว้าจริงปะเนี่ย อ๋อก็ คือ เออเขินแทนเอาเหรอแล้วแบบสวีท

ครับ โห เขเขินไหมเราเรามีแฟนแบบสูงกว่าเนาะนิดนึง ตอนแรก

สักพักหนึ่ง ชินเฉยเลยครับ เออเออเกลียดอะจะถามว่าอะไรต่อเนี่ยจะถามว่าไงต่อก็คือตามนั้นน่ะเนาะถามไม่ถูกครับ ตาม
ก็ไม่อยากให้ไปโฟกัสเรื่องของชีวิตส่วนตัวนะ
รู้สึกว่า โตแต่จริงๆก็โตแล้วแหละเป้น่ะก็คือว่ามันก็ มันก็มัน ก็คงบอกได้อะแต่
ก็มันเหมือนกับประสบการณ์ของผมมันไม่ค่อยดีไง
ตอนที่ผมเข้าวงการมาผมก็ไม่คิดจะปิดอะไรใช่ไหม
จนมันเออโอเคก็ก็บอกก็ได้ความจริงไม่ได้อยาก จะปิดอะไรหรอกครับ อืม เออ ค่ะ อะในรายการจะได้ดูอะไรกันก็ขายของไปเลยรายการเราน่ะเผื่อจะได้ไป ตามดูเรา เราเราเราก็
เราก็ทำเป็นเพื่อนกันครับ ไม่ได้ไม่ได้มี
สวีทอะไรครับ แต่ว่า แต่ว่า ทำเป็นถ่าย รายการ
จะพาอารักษ์อารามเนี่ยเราจะพาไปเที่ยวในที่ที่มันเหมือน กับ เขา ใหญ่

คนดูตามไปง่ายๆครับ ไม่ใช่แค่เขาใหญ่อย่างเดียว เอ

ทำไปง่ายๆ สามารถทำตามได้จ

การ บอกว่า อยาก ให้ดึง เอ่อเป็นอันนี้ก่อน ก็ได้

อ๋อไม่ใช่ครับพี่มดพี่มด

วันไหนนะเผื่อคนไปดูกันเลยเนี่ย เอ่อสิบสามตุลาครับวันหยุด
ก็ มาดูกันได้ครับ สิบโมงห้านาทีครับ ย

ผิดนั่งแบบนั่งแบบอุ๊ยเขาจะทำมุมอะไรกันแน่นอนเลยอะเพราะมีคนแซวว่านั่ง

ด้วยคือผมมันอยู่คนละขั้นกันนะฮะ

ผมก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่เหมือนเลยครับก็เลย
ก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่
เพราะถ้าเกิดมองกันจริงๆคือไม่เหมือนครับ

คนบอกว่ามิเรียมเหมือนผมผมรู้สึกเหมือนเขาโดนด่ากันไม่รู้อะ
อย่ามาถล่มถล่มตัว

สวยมากครับ อืมตายละนี่เขินแทน
แล้วชมเขาไหมคะว่าสวยมากอะ

ผมว่าเขาน่าจะชิน
แล้วแล้วคุยคุยกันแบบภาษานางงามเข้าใจไหมคะ?
หรือว่าเขาก็ปกติเพราะว่าบางทีเราจะมองนางงามว่าแบบ
อุ้ยแบบเขาต้องแบบคุยเรื่องแบบ
แบบ modern modern แน่เลยอะไรเงี้ย
ผมเปลี่ยนอย่างเดียวครับที่ผมต้องปรับนะครับผม อื

สมัยก่อนผมโบกมืออย่างนี้ตอนนี้ผมโบกมืออย่างนี้ครับ อะทำไม

ก็นางงามเขาโบกมืออย่างเงี้ย

ไม่เห็นเวลาเห็นนางงามเขาโบกมือเขาโบกแค่นี้ไง

เพื่อนแซวก็ก็แซวไปเลยแซวคนแซวเยอะมาก

อืมอะไม่รู้จะถามอะไรต่อเลยอะฝากเฮ้ยเขินอะ
ยินดีมากครับพี่แจ็คก็ยังไงก็โทรมาได้ครับ
ได้ค่ะตามนั้นแหละค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับพี่
ที่พี่เป้ที่เป้ลงกับมีเลียมแหละ แล้วคนไปแซวเยอะมาก
คือตอนนี้คนก็แชร์เยอะมากว่า เอ้าคนคือคนแซวอะ
คนแซวก่อนเป้ไปไปไงมาไงถึงเขาถึงได้แซวคลิปนี้เยอะมากเลย
อะไรเงี้ย ก็ส่วนใหญ่แล้วเขาจะรู้ว่ามิเลียมเป็นแฟนผมอยู่แล้วไงครับ
เขาเลยมาแซวพวกเพื่อนๆผมอะครับ อะอันนี้คือเป้บอกได้เลยว่ามิเรียมเป็นแฟนอะ
ใช่ครับบอกได้เลยครับ จริงปะเนี่ย ครับ
บอกตรง ครับผมบอกมาตั้งนานแล้วว่าผมมีแฟนแล้วครับก็คนนี้แหละครับ
จริงว่าเป้นี่เขินแทน ทำไมอะ ก็นึกว่าเป้จะไม่ยอมบอกอะ
ก็ไม่อยากบอกแต่ว่าพอผมโพสต์เพราะว่าชวนไปออกรายการแล้วแล้วแล้วแล้วมันก็โพสต์
เพราะว่าน้องมิเรียมเขาก็มีอาชีพการงานของเขาตัวผมเองก็มีอาชีพการงานของผม
ผมไม่อยากให้มันตีกันเหมือนประสบการณ์ของผมสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ อืมเอ็นดู